การถ่ายทอดสดเหตุการณ์อาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ยิงตัวเองเสียชีวิต
ก็ทำให้เกิดคำถามต่อการทำงานของสื่อมวลชน
โดยในวันนี้นะครับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากสทช ก็ได้เชิญผู้ประกอบการสถานีโทรทัศน์ สี่ ช่องเข้าชี้แจงข้อมูลนะครับ โดยกรรมการกสทช ระบุว่าการถ่ายทอดสดที่ยาวนานเกินไปอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายและศีลธรรม โดยผู้แทนสถานี
ทัศน์ไทยรัฐทีวี สปริงนิวส์ เนชั่นทีวี และ ที เอ็น เอ็น ก็ได้เข้าชี้แจง
แนวทางการทำงานกรณีถ่ายทอดสดเหตุการณ์ดังกล่าว
กศธชนักวิชาการด้านสื่อและนักจิตวิทยา
โดยทุกรายยืนยันว่าปฏิบัติไปตามหน้าที่ของสื่อมวลชน
มุ่งหวังความนิยมหรือเรตติ้งเพียงอย่างเดียว
แม้จะมีการแข่งขันที่สูงก็ตาม เราก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำหน้าที่เนี่ย ตั้งอยู่บนเจตนาบริสุทธิ์ แต่ถ้าจะมีข้อบกพร่องบ้างทุกคนก็ยอมรับข้อบกพร่องนั้นนะครับ ก็นำไปปรับปรุงแก้ไขกันไปนะครับแต่ถามว่า
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราถือว่าเราทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นอีกเราคิดว่าโอกาสแบบนี้เราก็ต้องทำหน้าที่แบบนี้อีก ในการปฏิบัติงานเราได้ยืนยันกับกสทช.ว่า เราได้ใช้จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพเท่าที่เราทำได้
ไม่ว่าจะเป็นการเบลอภาพไม่ว่าการตัดมุมสูงไม่ว่าจะเป็นการ พยายามที่จะลดภาพที่อุจาด

สิ่งที่เราทำไปทั้งหมด
เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์
และเราถือว่าทำตามวิชาชีพ

ก็ต้องถ่ายทอดทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่า
ในการประชุมครั้งนี้และก็พวกเราเอง
หรือว่าในส่วนของอนุกรรมการหรือว่ากรรมการคสชเองต้องกลับไปคิดว่า
ในการเทคโนโลยีด้านสื่อสารที่เปลี่ยนไปเยอะแยะต่อไปข้างหน้าเนี่ย
หากเกิดแบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยซึ่งไม่ใช่เฉพาะทีวีอย่างเดียว
ก็สามารถไปช่องทางอื่น พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย
การกำกับดูแลของกสชจะก้าวล่วงไปถึงตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน
ขณะที่พลโทพีรพงศ์มณกิจกรรมการกสทชในฐานะประธานคณะอนุกรรมการ
ผังรายการและเนื้อหารายการก็ได้กล่าวนะครับว่า
การถ่ายทอดสดเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าประชาชนไม่ได้รับประโยชน์
เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคลและถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ผู้เสียชีวิต
ก็คำแรกเลยอะมีความจำเป็นอะไรที่คุณจะไปถ่ายทอดสด
มันสำคัญกับสังคมขนาดไหนมันเป็นเรื่องวิกฤตธรรมชาติ
เป็นเรื่องที่จะกระทบสังคมวงกว้างไหมที่จะต้องมาถ่ายทอดสด
ปรากฏว่าถ้ามันเป็นอีกลักษณะหนึ่งเป็นเหมือน เป็นเหมือน
เรื่องที่จะเรียกให้คนมาดูเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อะ
กศธชก็จะทำหนังสือถามความจำเป็นในการถ่ายทอดสด
ไปยังสถานีเพื่อให้ตอบกลับมาเป็นลายลักษณอักษรอีกครั้งนะครับ
แล้วก็จะเชิญสถานีโทรทัศน์ทุกช่องเข้าหารือ
เพื่อหาแนวทางป้องกันและก็แก้ไขต่อไปครับ